จุดที่มาของการสืบสวน

มีข้อพิรุธสงสัยว่าการตายเนี่ยไม่ใช่เป็นการตายโดยธรรมดา
ก็มีกลุ่มชายจำนวนหนึ่งนะครับ
คนได้พากันอุ้มหญิง
คนนี้ เบื้องต้นนะครับทางผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ย
ให้การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นนะครับ
สุดท้าย ทั้งสามคนนะครับก็ยอมรับสารภาพว่า
ได้ร่วมกันหลับนอนข่มขืนจริง

กระตุก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคดีสะเทือนขวัญที่ว่านี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะคะวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ตามข่าวที่คุณผู้ชมน่าจะได้อ่านกันเนี่ยนะคะคือน้องที่เป็นเหยื่อรายนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด
คือว่าต้องถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของเธอนะคะ เพราะฉะนั้นเธอเสียชีวิตก่อนที่จะครบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจสามารถที่จะจับตัวคนร้ายได้ตามข่าวออกมาทั้งหมดสี่คนรับสารภาพสามแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนอีกหนึ่งนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบเพราะว่าคุณยายซึ่งเป็นคนเลี้ยงน้องที่เสียชีวิตมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะบอกว่าสงสัยไปมากกว่านั้นสงสัยทั้งเพื่อนที่ไปด้วยกัน
สงสัยทั้งผู้หญิงที่อยู่ในคลิปว่าตกลงเป็นพวกเดียวกันกับผู้ชายที่พาเหยื่อไปหรือเปล่าและสงสัยไปมากกว่านั้นเมื่อมีหลักฐานอื่นๆอีก
วันนี้ค่ะคนที่ทางครอบครัวสงสัยไปเจอกันที่สภ.มะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ว่านี้ก็ไปซักไปถามกันอยู่หลายเรื่อง
และตำรวจก็บอกครอบครัวว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่นี้จริงๆตำรวจเนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องอีกเยอะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือข้อสงสัยที่เกิดขึ้นว่าอะไรคือน้ำหนักที่ครอบครัวยังไม่หยุดสงสัยทั้งนั้นที่รวบตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
และคนที่ครอบครัวสงสัยที่สุดคือใครและนอกเหนือจากนี้พยานหลักฐานที่มีตอนนี้คิดว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากเรื่องอะไรแค่ลวงไปข่มขืนแค่นั้นหรือไม่
ซึ่งก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายกับครอบครัวหลังจากที่นั่งคุยกันว่าไม่น่าจะใช่แค่ลวงไปข่มขืนค่ะ
ส่วนคุณยายค่ะคุณยายแตงอ่อนเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กนะคะ

คุณน้าก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกัน
คุณน้าเจริญวงเวียนและพี่ชาย

คุณนัทธวุฒิหอยสังสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

สรุปความมาก็คือว่าครอบครัวไม่หยุดแค่นี้แน่แล้ว
ใช่ไหมคะแล้วข้อสงสัยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
แค่ว่าลวงไปข่มขืนแล้วเสียชีวิตไม่ใช่แค่นี้

คือที่คุณยายและคนในบ้านฟันทงเนี่ย
คือฟันทงตั้งแต่ตอนแรกวันแรกที่เกิดเหตุ
หรือหลังแล้วมันได้ข้อมูลได้ข่าวสาร

หลังจากมาเก็บของเก็บอะไรที่ห้องมัน
แล้วก็เจอเอกสารต่าง

เอางี้คุณยายคือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่
ขออภัยนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภาคม
ถูกไหมคะเดี๋ยวฉันพูดตัวเลขวันผิด
เกิดขึ้นถ้าเอาตามที่ท่านบอกเนี่ยนะคะ
ก็คือ ยี่สิบหก พฤษภาคมใช่ไหมคะ

แฟนใหม่ที่อยู่ที่จันทบุรีก็โทรไปบอก อะเขาเล่า

เขาบอกว่า ยาย ยายอยู่ไหน บอกว่าอยู่บ้าน

เขาบอกว่า กิ๊บเสียแล้ว

แล้วก็โทรบอกพี่ชายเขา

แต่ยายไม่ได้ไปยายไปไม่ยายไปไม่ไหวจริงๆ
คือตอนที่ตอนที่เพื่อนชายของน้องโทรบอกคุณยาย

คุณยายคุยกับน้องล่าสุด
ก่อนที่จะมีคนโทรมาบอกว่าน้องเสียชีวิตเนี่ยเมื่อไหร่

โหลกก็แก้ผ้าอาบน้ำอยู่ในกระมัง

แล้วพอเล่นหลังจากเล่นน้ำจบ

ก็ถ่ายคลิปส่งแม่อีก อืม

กลางวันพอตกกลางคืนนั่นแหละ อ่า

ตอนกลางคืนไม่มีโทรหากันเลย

ตามปกติคุณยายคุยกับน้องเนี่ย

ทีนี้หลังจากที่คุณยายรับโทรศัพท์จากเพื่อนชายของน้องเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่รู้คนถัดมาเป็นคุณน้า

น้องชายผมครับเป็นคนโทรบอก

ว่าน้องรถปั้มตอนแรกแล้วนะ

ที่ผมได้ยินคือน้องรถคว่ำเสียชีวิตอยู่ที่มะขาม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

เพราะว่าผมก็เพิ่งคุยกับน้องไปบ่นน้องไปไม่กี่วันมานี่เอง
ว่าเออเที่ยวเบาหน่อยเรื่องเล่าอะไรก็เบาหน่อย

ก็บ่อยอยู่แต่เขาไม่ค่อยอยากรับโทรศัพท์ผมครับ

ทีนี้ค่ะหลังจากที่พอครอบครัวรับแจ้งแล้ว

คนขี่รถไปดูน้องเพื่อไปดูน้องที่จะไปที่เกิดเหตุ
แต่ผมไปไม่ทันกู้ภัยเขาได้เอาน้องเอาไว้ที่โรงพยาบาลมะขาม

แล้วรายละเอียดที่เราได้เมื่อเราไปถึงที่โรงพยาบาลคืออะไรบ้างคะ
มันน้องก็เลือดไหลออกทางปากอะนะ เป็นเลือดสดๆเลยนะ
เพิ่งไหลเลยเหมือนเพิ่งตายอะ แล้วก็น้ำมีน้ำน้ำลายฟูมปาก

คอนี่ช่วงนี้จะช้ำไปหมดเลย

ยังเห็นสภาพตอนที่เก็บศพมาใหม่เลยเหรอ?

ก็มีพวกหน้าอะไรก็บวมนิดหน่อยตามสภาพศพอะครับ
ก่อนที่จะไปถึงที่โรงพยาบาลแล้วเห็นสภาพศพน้องสาวเนี่ยนะ
ระหว่างทางเรารู้หรือยังว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นเป็นอุบัติเหตุรถหรือว่าเป็นเรื่องอะไร
คือระหว่างทางที่ผมไปผมคิดอย่างเดียวว่าไม่ใช่น้อง

คือไม่ใช่เขา คิดเลยว่าไม่ใช่น้องเลย

ผมถึงรีบเหยียบรถไปไงผมไม่เชื่อ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลขามก็ต้องเชื่อต้องก็ต้องครับก็โฮลั่นอะ
แล้วใครเป็นคนแจ้งใครเป็นคนแจ้งคุณนัทธวุฒิว่าเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์นี้คะ
น้องชายผมเนี่ยโทรมาบอกว่าน้องเสียไง

เขาก็บอกอย่างเดียวว่าเพราะว่าเขาบอกอย่างเดียวว่ารถมอไซคว่ำ
คือเขาตั้งใจไม่อยากให้เราสะเทือนใจหรือว่าเขาก็ยังไม่รู้ เขาไม่รู้
เขาไม่รู้เพราะน้องชายผมอยู่บุรีรำ

แล้วใครเป็นคนบอกว่าเหตุการณ์จริงเกิดอะไรขึ้นในคืนก่อนหน้านั้น
คือ ผมอะไม่รู้ไหม
คือเห็นพวกวัยรุ่นที่ตำรวจเขาไปรวบตัวมาห้าคน

แล้วทีนี้ผมก็เลยตาม พวกชันสูตรหลักฐานไปที่
ทุ่งเพ แต่ผมตามเขาไม่ถูก
พอมันซอกซอยมันเยอะมันไกล
เพราะเขาอุ้มน้องผมไปตั้งแต่ในตัวเมือง

กิโลเกือบสี่สิบกิโลได้ ครับ
ผมตามเขาไม่ถูกไงว่าผมไม่ใช่คนพื้นที่
คือคุณนัทธวุฒิเนี่ยคือไปหาน้องที่โรงพยาบาล
เพราะจะไปพิสูจน์ว่าที่มาบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แน่ทีนี้ไปพอเจอน้องเสร็จแล้ว
ไปย้อนเส้นทางเหรอไปย้อนเส้นทางเองเหรอ

ขี่รถตามพิสูจน์หลักฐานไปนะครับ
แต่ผมตามเขาไม่ทันเพราะซอกซอยมันเยอะ

ผมอยากไปดูไงว่าน้องผมตายตรงไหนเสียตรงไหน

คือรู้แค่คร่าวว่ามันอยู่ในตัวเมือง
เอามาถึงขนาดนี้ตามซอกตามซอยมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
แต่ผมแล้วอีกวันหนึ่งผมเห็นคลิป

ว่าน้องผมมันต้องไม่ตายแบบคนปกติแล้วล่ะ
อ่า ทีนี้ค่ะ คุณน้าคุณน้าเจริญล่ะ
คุณน้าเจริญมาส่วนไหนของเรื่องนี้
ก็ หลักก็คือมีหลานชายโทรโทรโทรมาจาก จังหวัดตราด
โทรมาบอกว่ากิ๊บเสียชีวิตแล้ว
ด้วยความที่ว่าเรารักเราเลี้ยงมาแต่เด็ก
เลี้ยงตั้งแต่เขาแบบเบาะอะ
ใช่ครับ เราก็ตกใจ
ใจหายช็อกไว้พักหนึ่งครับ
ก็รีบกลับก็คือโทรถามว่าตายเพราะอะไร
ทางนี้ก็บอกว่าลดความตาย
ลดความตายมันก็เป็นเรื่องปกติ

แต่เราก็บอกว่าเอ้ยไปดูแล้วหรือยัง
ทางหลานชายบอกอะเนี่ยกำลังรีบไปเลยนะ

รีบไปดูดีกว่าว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรถึงหลานสาวเสียชีวิต

ว่าเกิดจากการถูกกระทำแบบนี้ค่ะ
โรงพยาบาลทางตำรวจอะไรไม่ได้แจ้งตั้งแต่แรก
วันที่สองฉันมาเขาก็ เรียกผู้ต้องผู้ต้องหามามาสอบสวน

ว่ามีผู้ต้องหาไม่รับสารภาพไหม

เพราะว่าผู้ต้องหายังไม่รับสารภาพ
แล้วผลชนสูตรจะไม่ออก อืม

ค้างจันทบุรี นอนโรงแรม

ก็วันที่สามก็ไปโรงพักอีก
ไปโรงพัก เขาบอก ก็ยังไม่มีคนรับ
วันที่สี่ไปอีกก็บอกรับคนหนึ่ง
ผมก็เรียกไปบอกว่ารับคนหนึ่ง

แล้วก็ตกกลางคืน ตกกลางคืนวันที่สี่
ก็ตอนวันที่เรากลับคลองใหญ่เนาะ

นักข่าวนักข่าวโทรบอกว่า รับหมดแล้ว

คือแสดงว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ย
ยังไม่ได้มีใครบอกว่าถูกข่มขืนใช่ไหมคะ?

แต่ว่าคลิปเนี่ยเรามาเห็นวันไหน

ซึ่งตอนนั้นสงสัยไหมว่าตกลงแล้วเขาเสีย

เขานอนหงายที่นอนหงายศพนอนหงายอะนะ

เอาง่ายว่าเสื้อผ้าที่น้องผมใส่ก็ไม่ใช่แล้ว
กางเกงทั้งเสื้อไม่ใช่เสื้อผ้าที่น้องผมเที่ยวคืนนั้น
คือเดี๋ยวนะคือแสดงว่าตอนแรกที่เราเรารับแจ้ง
เราไปดูศพเราไปตามเรื่องเนี่ย
ก็ยังไม่ได้มีใครบอกอย่างเป็นทางการ
หมอที่โรงพยาบาลมะขามที่ผมไปแล้วผมฟังเขาคือ

เพราะผมไม่ได้คิดแต่เรื่องน้องน้องผมอยู่ไหนน้องผมอยู่อยู่อยู่ไหนอ่าอ่า
ผมก็แค่ฟังแค่คร่าวที่ได้ยินมาคือ
เขาวินิจฉัยเบื้องต้นว่าน้องผมกินยาตาย
น่าจะใช่อันนี้นะแล้วผมบอก

น้องผมอยู่ไหนผมก็ไปดูศพ
มีการตรวจพบว่ามีการถูกข่มขืนไหมคะ
อันนั้นคือเขายังไม่ได้ตรวจอะไรมากมายครับ
แล้ววันที่สองวันที่สามหลังจากเกิดเหตุถัดมาหนึ่งวันถัดมาอีกสองวัน

มารู้เนี่ยคือมารู้ที่ว่าผมคิดกันเองนะที่เห็นคลิป

น้องผมถ้าเป็นคนเมาอะ

ประคองกันไปเรื่อยแต่นี่
มันน่าจะมี มันหมด สติเลยอะ จาก
จากที่คุยกับครอบครัว แต่วันวัน
วันที่สี่ที่รับสารภาพผมครับเรียกไป
ผมกลับบอกว่าเจอถุงย่างนางไม้

สองถุงแต่ว่ามันเป็นถุงใหม่ อ่า อ่าใช่
แล้วก็ท่านภูมิครับบอกว่า

ทีนี้คนรับสารภาพ

ข่มขืนแล้วเปิดหน้าต่างโยนถุงยางอนามัยไปหลังบ้าน

ก็ไปเจอค้างอยู่บนต้นกล้วยอีกหนึ่ง

ทีนี้ผู้ต้องหาก็จำนนต่อหลักฐาน

มันของใหม่สอง อ่าเป็นของใหม่สอง
แล้วก็สุดท้ายแล้วมันสรุปที่ว่าสี่คนที่เขาจับได้สามคนรับสารภาพ
กระทำการข่มขืนอีกหนึ่งปฏิเสธถูกไหม

ซึ่งทนายสงการตอนที่มาเจอครอบครัวนี้

ทำไมสงสัยว่ายังจบไม่ได้?
คือเนื่องจากว่าหลังจากที่ซักไปซักมาเนี่ยมัน พบหลักฐานสำคัญ ค่ะ
เราเชื่อว่าพนักงานสอบสวนภูมิกับ ผู้การจังหวัดหรือทางผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ทราบ
มันมีเรื่องของบัญชีเงินฝากของน้องเนี่ย
เงินเข้าวันหนึ่งหลายล้านบาท
แล้วเข้าปุ๊บวอยออกเข้าปุ๊บวอยออก
ดังนั้นเราไม่เชื่อว่าคดีนี้เป็นการข่มขืนแล้วฆ่าอย่างเดียว
มันน่าจะมีใบสั่งสั่งมาให้ตาย
และมีการวางยาก่อนที่จะหิ้วน้องออกไป
เอางี้นะคือเรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นข้อสงสัยที่มาหลังจากเจอหลักฐานช่วงหลังถูกไหม

เพราะว่าเขาก็ไปค้นเขาก็ไปค้นหาหลักฐานมาใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าเจอเอ่อรายการเดินบัญชี
แต่มันมันไม่เป็นเรื่องปกติเหรอคะ
คือต้องบอ กว่าในวัยเด็กขนาดนี้ไม่มี
เงินเขาเป็นล้านเอาไปทำอะไร
รายได้มาจากไหนและใครเป็นคนโอนเข้า
แล้วน้องไปล่วงรู้ความลับของใครหรือไม่
สงการจะไปขนาดนั้นเนี่ยนะคะคือเรื่องบัญชี
สงสัย สงสัยว่าเด็กขนาดนี้หาเงินได้ยังไง
แล้วโอนเข้าเอาออกคนเข้าเอาออกเนี่ยเหรอ?

เหรอคุณยาย คืออันนี้เป็นข้อสงสัยของครอบครัวไหม ค่ะ

เดี๋ยวนะที่บอกว่าครอบครัวไม่ยอมจบว่า
เป็นแค่ข่มขืนจนถึงเสียชีวิต

สงสัยก่อนหรือเจอก่อนหรือหลังเจอบัญชี

แต่เอาไปให้ตำรวจดู

แต่มันไม่มีทางร้านเอาไป

ให้ผมกลับดู แล้วผมกลับบอกว่า

หมุนเวียน ที่น้องทำงานอยู่ อ่ามันมีสี่เดือนครั้ง เราแต่ฉันก็เฉยๆแต่เขาก็รับไว้เขาถ่ายเอกสาร แล้วก็ให้ยายเซ็นชื่อ ตำรวจก็ถ่ายเอกสารไว้ เขาบอกเขาจะไป อืม อืม อ่า ค่ะค่ะ อ่า
หาให้แต่ ยายก็บอกตำรวจว่ายายสงสัยอันนี้ ว่าเงิน
เนี่ยที่เงินเนี่ยมันมาจากที่ไหน แล้วหลานเบิกไปเบิกไปให้ใครเพราะหลานเนี่ยไม่เคยเงินมีเงินส่ง ใช่
ทั้งบ้านเลย เดี๋ยวคุณยายเจอบัญชีกี่เล่ม อ่าวันนั้นเจอเล่มเดียว

หลังจากวันที่ วันที่ห้ากลับบ้าน

แต่ว่าเล่มของกสิกร

มีหลังจากทีหลังเนี่ยเข่า
เข้าล้านฝ่าออกล้านฝ่า

วันเดียวเนาะพี่ดู วันเดียว วันเดียวครับ คือกำลัง

ไปล่วงรู้หรืออยู่ในกระบวนการไหนหรือไม่
แบบที่ตัวพี่ชายเขาบอกนะฮะ

มันก็ต้องมีสติบ้าง

อันนี้คอพับเลยเหมือนกับโดนวางยา
เมื่อโดนวางยาฮิ้วปีกลักษณะการออกมาเนี่ยคือ

คือดูคลิปแล้วไม่น่าใช่เมา

เพื่อนที่เขาเคยไปกินเหล้าด้วยกันนะนะ

กินเหล้าสองกลมก็ยังไม่เมา

อันนี้ถามจากเพื่อนเขา มันเมาแบบคอหมดเลยหมดสภาพ

สรุปว่ามีบัญชีที่เจอกี่เล่ม

เขามีลักษณะว่าเงินล้านเข้าแล้วโอนออก
ล้านเข้าแล้วโอนออกเนี่ยมีมานานยังหลายเดือนไหม
บัญชีใหม่เนี่ย มีไม่เท่าไรอะ

เอาบัญชีหลักล้านเนี่ยเขามีการโอนแบบนี้มาหลายเดือนยัง

เพิ่งก็ไม่กี่เดือนเลย เพิ่งเร็วๆเนี่ย
ซึ่งทางครอบครัวยิ่งสงสัยว่า

เงินร้อย เงินพัน อะไรเงี้ย ครับนี่แต่มา เอาเงินทางครอบครัว
หลานทำมาหากินอะไรอะ

ก็คือขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
เขาก็มีมีเงินเดือนกิน มีประกันสังคมมีสวัสดิการทั่วเป็นเงิน เดือน

ที่เขาจะแบบหาเงินจุนเจือครอบครัว

ก็อาจจะมีขายเครื่องสำอางบ้าง อ่า
แต่เงินเป็นล้านนี่เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม

พี่ชายไม่เคยรู้เลย

รู้อย่างเดียวบางทีน้องอาจจะเอาครีมมาขายมั่ง

แต่ถ้าเงินเข้าไปร้านนี้ผมไม่เคยรู้กับน้องเลยผมพูดตรงเลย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

ครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรมะขามจังหวัดจันทบุรี
นะคะพันตำรวจเอกเชษฐากีชวันค่ะ

ค่ะภูมิกับคะสรุปว่าคดีนี้เนี่ย
ถือว่าสำนวนจบหมดหรือยังคะ
ยังครับยังอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ครับ
คาดว่าจะมีผู้ร่วมกระทำผิดเนี่ยแค่สี่คนนี้หรือมีอีกคะ
ถ้าเกี่ยวข้องก็ดำเนินคดีทั้งหมดครับ ภูมิกับ

หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่านี้คะ
อย่างนี้ในส่วนที่มอมยาหรือข่มขืนถึงแก่ชีวิต
หรือเป็นเหตุอื่นให้ถึงแก่ชีวิตนะครับเราต้องเอ่อ
ส่งผู้เสียชีวิตไปตรวจที่โรงพยาบาลพระปกเก้านะครับ
รอผลตรวจจากคุณหมอนิติเวศอยู่ครับ
ค่ะเอ่อเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
สาเหตุการตายเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรคะท่าน
คุณหมอยังไม่ได้นั่นมาครับตรวจอยู่ครับ
อยู่ในระหว่างรอรอผลการตรวจอยู่ครับผม
ยาที่อยู่ในร่างกายก็ยังไม่ได้บอกว่าคือยาอะไรใช่ไหมคะ

ที่จากเราสอบสวนเขาดื่มสุรานะครับดื่มเหล้าครับ
แต่ผลตรวจของหมอก็คงจะยืนยันอีกทีครับ
ค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นที่เราต้องรอคือในส่วนของการตรวจในร่างกาย
คือแอลกอฮอลเนี่ยตามประวัติการสอบเนี่ยคือมีดื่มเหล้านะคะ
แต่ว่ายาในร่างกายมียาอะไรบ้างยังไม่ยังไม่สรุปนะคะ
ครับต้องรอผลผลตรวจของคุณหมอนิติเวศก่อนครับ
ค่ะส่วนส่วนว่าถูกข่มขืนแน่น่ะถูกต้องใช่ไหมคะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุนะครับเราก็ได้ไปตรวจที่เกิดเหตุ
ก็พบวัตถุพยานตกข้างนะครับ
ซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหานี้ก็พาผู้เสียหายมาจากมาจากที่เกิดเหตุมาจากที่ผับนะครับ
แล้วก็ พามาที่ที่บ้านเกิดเหตุตอนเช้าประมาณเที่ยงครับของของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เขาก็มาแจ้งความว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตที่บ้านของเขา
ก็นอนตื่นเช้ามาก็พบเขาเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเราก็ได้ทำการสอบสวนตรวจที่เกิดเหตุ
ร่วมกับพิสูจน์หลักฐานจังหวัดจันทบุรีนะครับ
เราก็มีพิรุษครับว่าไม่น่าจะเป็นการตายโดยปกติครับ
ก็นำสู่การสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ซึ่งตอนนี้ที่มีการตั้งข้อหาเกี่ยวกับการข่มขืน
มาจากการพบหลักฐานก็คือถุงยางใช่ไหมคะ

จากพยานหลักฐานถุงยางส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาบางส่วนก็รับว่าถุงยางนี้เป็นของที่ตัวเองใช้แล้วก็โยนนะครับ
จริงจะเป็นของคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ในอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
ต้องรอผลการตรวจทางนิติเวศและนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งครับ
ซึ่งรวมถึงการตรวจร่างกายก็ต้องรอตรวจร่างกายอีกที
ว่าตกลงถูกข่มขืนจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะครับครับ

แต่จากที่เราสอบสวนร่วมพยานหลักฐานเนี่ย
ผู้ต้องหารับนะครับว่า
ทำอย่างนั้นอย่างนี้เอาถุงยางโยนไปตรงนั้นตรงนี้
เราก็ไปพบตามที่เขาให้การจริงครับ
เราก็มีพยานหลักฐาน น่าเชื่อว่าเขาจะกระทำผิดนะครับ
เราก็ได้ขออนุมัติศาลท่านออกหมายจับนะครับ
เข้าใจค่ะคืออย่างนี้ค่ะท่านภูมิกับที่เรียนถามแบบนี้
ว่าเมื่อพบถุงยางแล้วยังสงสัยว่าถูกข่มขืน

เนื่องจากทางครอบครัวคิดว่าไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น
ไม่น่าจะง่ายขนาดแค่ข่มขืนถึงแก่ชีวิตแล้วก็จบแค่นั้น
เอาอย่างนี้ค่ะหลังจากเกิดเหตุเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือ
ดึกของวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมถูกต้องนะคะ
คะ ครับยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ดครับ
ทีนี้ ในคืนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะคะมีใครอีกบ้าง
ที่ตอนนี้ตำรวจยังต้องสอบเรียกมาสอบ
กำลังจะเรียกสอบหรืออาจจะกันตัวไว้แล้วตอนนี้คะ
คือขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับกลุ่ม

ฮัลโหลครับ ค่ะท่าน ยังไงนะคะ ได้ยินค่ะท่านตอบได้เลยค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ครับในในส่วนที่เราสอบสวนนะครับ
กลุ่มผู้ต้องหาที่ไปทั้งหมดนะครับ
มีอยู่ห้าหกคนนี้เราเราได้สอบสวนทั้งหมดแล้วครับ
แล้วบางส่วนเขาก็อ้างว่าไปด้วยแต่ไม่ได้ทำอะไร
เราก็ได้เก็บพยานหลักฐานเก็บดีเอตรวจร่างกายตรวจสารที่ติอะไร
เราทำทุกอย่างครับถ้า ผลการตรวจนะครับ
ซึ่งเราจะตรวจส่งมาที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ

มาประกอบกับผลตรวจของนิติเวศนะครับ
ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องว่าเขากระทำผิดเราก็จะดำเนินคดีทั้งหมดครับผม

คือถ้าตามข่าวตอนนี้มีสี่คนรับสารภาพสามแล้วก็ปฏิเสธหนึ่งเนี่ยนะคะ
ตอนที่ได้ตัวสี่คนนี้คือได้ทั้งหมดวันที่เท่าไหร่คะ
เจอวันนั้นนะครับเจอวันที่เขารับแจ้งเหตุที่เรารับแจ้งเหตุวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เราก็ได้สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะครับ
วันที่ยี่สิบเก้านะครับเราก็ไปขออนุมัติศาลท่าน ออกหมายจับครับ

โดยการสอบสอบนานไหมคะกว่าสามคนจะรับสารภาพว่าทำจริงนะคะ

รับสารภาพครับได้ไปนำที่ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพครับ

คือสอบนานเค้นนานไหมคะกว่าจะรับสารภาพนะคะ
เราก็ใช้พยานหลักฐานต่างทุกอย่างนะครับ

จนมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าเขากระทำผิดนะครับ
จึงได้ไปขออนุมัติจนสารท่านออกหมายจับครับ
ดิฉันขอความรู้นิดนึงค่ะภูมิกับ
เวลาที่เวลาที่ผู้ก่อเหตุรับสารภาพแบบง่ายแบบนี้เนี่ย
มันจะทำให้คดีมันจะไปอ่อนในชั้นศาล
หรือว่าอาจจะปกปิดอาจจะปกปิดสาเหตุการฆ่าที่แท้จริง
สาเหตุของเรื่องที่แท้จริงมันเป็นไปได้ไหมคะ?
คืออย่างนี้ครับมันก็ต้อง
ตำรวจจะไม่เชื่อคำรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ
ก็ต้องเขามีสิทธิ์ไปปฏิเสธในชั้นศาลครับ
เราต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างครับ
พยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับผลการตรวจศพอะไรต่างนะครับ
แล้วในขั้นแรกที่เราตั้งข้อหา ร่วมกันโทรม
โดยยังไม่ได้แจ้งข้อหาว่าถึงแก่ความตายนะครับ

ถ้า สาเหตุหรือ
ปัจจัยที่จะนำ
ท่านค่ะคือเท่าที่ท่านสอบดูแล้ว

คิดว่ามันเป็นแค่การมอมยาแล้วพาไปข่มขืน

เรื่องของการขัดผลประโยชน์
น้องผู้หญิงคนนี้ไปรู้ไปเห็นไปขัดผลประโยชน

ตัวเขามาทำงานให้ใครทำงานกับใครทำงานอะไรนอกเหนือจากครอบครัวเขาเป็นเกษตรกรไหมคะ เป็นเกษตรกรครับเป็นเกษตรกรครับ ทั้งสี่คน
มีคนหนึ่งค้าขายครับขายซื้อซื้อผลไม้ซื้อกล้วยครับ
ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ตำรวจตัดทิ้งเรื่องของข้อสงสัยที่มีการโอนเงินผ่านบัญชีเป็นหลักล้านของของเหยื่อหรือยังคะ
เราตรวจสอบหมดครับเราตรวจสอบหมดครับ ครับอยู่ระหว่างดำเนินการครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวเราคุยกันต่อในรายการค่ะ
เบื้องต้นขอบคุณภูมิกับนะคะเดี๋ยวทางไทยรัฐตามข่าวนี้ต่อนะคะท่าน

สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
คำถามที่ยังคาใจอยู่โดยเฉพาะเงินหลักล้านผ่านบัญชี
ทั้งที่ผู้ตายไม่เคยเจือจุนที่บ้านเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยายพี่ชายหรือแม้กระทั่งน้า
งงว่าเงินตัวนี้มาได้อย่างไร
แล้วเป็นเหตุให้ตัวเธอน่ะถูกกระทำแบบนี้หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
จากคำตอบของตำรวจเนี่ยนะคะมาที่พี่ชายบ้างคุณณัฐวุฒิ
คือข้อสงสัยอะไรที่คิดว่าอยากให้เขาสืบต่อ

สงสัยสมุดบัญชีนี่แหละ อ่า

มั่นใจว่าน้องสาวไม่มีทางหาได้แน่

บอกไปเลยว่ากลัวน้องถูกฆ่าปิดปากใช่ไหม

ไปตรงไปมาอ้อมค้อม เขาบอกว่าคืออย่างนี้ฮะ ทำไมเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงคะ
บอกว่าไอ้ลูกเขาเนี่ยหลานน้องเขาเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ที่มีเงินเข้าเป็นล้านล้าน
คงไปรู้เห็นอะไรเข้าและอยากจะออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง

คืออันนี้สงสัยกันเองในครอบครัวหรือว่า
หรือว่าเจ้าตัวเขาเคยเล่าเคยปรึกษาว่าเครียด
สงสัยในครอบครัวแต่ว่าเขาเคยเขาเคยส่งคลิปให้ยาย
เขาบอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน อยากนอนหลับแล้วไม่อยากตื่น

ก็สักเดือนสองเดือนเนี่ย

ขาดมือตลอด สิ้นเดือนเนี่ย โทรมาว่า ให้ส่งเงินให้ลูกบ้างก็ยังไม่มีเลย
เขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปทำงานกับคนนั้นเดี๋ยวหนูจะทำงานนี้
เหนือจากเงินเดือนที่เขาได้จากงานประจำนะเขาเคยเล่าให้ใครฟัง

ก็ล่าสุดที่โทรไปหาน้าผม ก็โทรมาหาผมเหมือนกันยืมสามยืมสามพัน อ่า
และอีกนิดนึงบอกไปเลยว่ามีคนในพื้นที่เอาชื่อน้องเป็นเจ้าของสถานบริการ

ก็คือน้องเขาก็บอกว่าโดนโดนเทออก

มันมีคนโพสต์ว่าว่าน้องที่ผมให้ทนายดูอะ อ่า

ใช้ชื่อเขาไปเป็นหุ้นส่วนเปิดสถานบริการแห่งหนึ่ง

สุดท้ายเนี่ยน่าจะมีปัญหากัน

ก็คือเหมือนกับฆ่าอำพางว่าเป็นการข่มขืนและฆ่า

คือคนที่จะรู้ว่าน้องเขาไปทำธุรกิจ
ไปทำอะไรกับใครได้บ้างเนี่ย

ติดต่อย้อนหลังไปเลย ติดต่อใคร
อันที่สองเช็คเส้นทางการเงิน
บัญชีนะฮะเช็คธนาคารเลยว่าน้องมีกี่ธนาคาร

ไม่ยากถ้าเอาจริงเอาจังนะเขาถึงบอกว่า
อยากให้กองปราบปรามเข้าไปช่วยสนับสนุนในพื้นที่เกี่ยวเรื่อง เครื่องมือ
ในการตรวจสอบแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะประสานคุณหมอพรทิพย์ช่วยอีกแรงหนึ่ง
แล้วตกลงในสี่คนที่ตำรวจรวบตัวมาได้เนี่ยนะคะในสี่คนนี้
เขามีประวัติอะไรในพื้นที่ไหมเรารู้ไหมหลังจากที่เป็นข่าวออกมา

ก็คือพ่อแม่เขาเป็นคนมีตังค์อะพูดง่าย

แล้วทำไมตอนเกิดเหตุมันเป็นป้ายแดง
ทุกวันนี้ก็จอดอยู่โรงพักก็เป็นป้ายแดง
ผมแค่สงสัยนะแค่สงสัยว่าสวมทะเบียนหรือเปล่า
อ้าวนี่น่าสงสัยใช่ไหมประเด็นหลายหลายสงสัย

เหมือนเราจะพุ่งไปที่คนคนเดียวถูกไหม

เพราะว่าเขาจะไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย
เพราะว่าเขาขนาดโทรไป
บ่นมากๆเขาก็พอละ

ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อนคนสนิทของเขาอะ

ไม่เคยคุยเจอกันที่โรงพักจะไม่คุยเลย

ไม่ไม่เคลียร์คุย ยังไงไม่เคลียร์คะ
ไม่รู้ว่ามันก็คุยคุยไม่เคลียร์เพื่อนเพื่อนเขาอะ
คือ คุยแบบยังไงก็ไม่รู้ผมบอกไม่ถูก แต่ปลา

แล้วเราไปไปคุยไม่รู้ใช่ความจริงเราเปล่าอะ
แล้วคุณยายรู้จักเพื่อนของน้องมานานยัง

เอ้าคือแสดงว่าที่ครอบครัวนี้ไม่ไม่

คือเคยเห็นแต่ในเฟสเขาถ่ายรูปลงกัน
ไปไปไปส่งกั้งมั่งส่งปูมั่ง

กัน หลังจากจะตายเนี่ยมีคลิป ว่า

มันมีโพสต์อยู่เขาคุยแชทกันอยู่ทิ้งไว้

อ่า ตามข่าวชื่อคนชื่อแอร์

ถ้าจะไล่ภาพไปที่หน้าผับหน่อยฮะ
คือปกติแล้วผับจะมีกาด
แต่ในเรื่องนี้ฮะกาดหายไปไหน
แล้วการหิ้วน้องต่องแต่งสิ้นสภาพ
เดินผ่านชายแต่งกายคล้ายตำรวจตั้งหลายคน สัญชาตญาณตำรวจไม่
มีบุคคลแต่งกายเหมือนตำรวจมีกล้องมุมหมวกเดี๋ยวดูนะฮะไล่ดูฮะ
แต่ละมุมนะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันนะท่านผู้ชมครับ จะเห็นเลย
ที่หมวกนะที่ที่เบลอเนี่ยฮะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยในข่าวออกมาปฏิเสธถูกไหม
แต่ครอบครัวเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่
คือเอางี้คือไม่แน่ใจว่าสาเหตุมาจากอะไรแน่
แต่คิดว่าไม่ใช่แค่สี่ ไม่ใช่แค่สี่ ใช่
และไม่รู้เพื่อนเกี่ยวหรือไม่ แล้วไงต่อ ใช่ค่ะ
เพราะว่าออกจากผับเนี่ยมันก็พ้นกล้องแล้วใช่ไหม
ระหว่างขี่ไปที่บ้านเขาผมไม่รู้น้อง ผมไปเจอ อะไรมั่ง ไม่รู้ว่ามีกี่คนมาเจออะไร บ้าง
ไปเจออะไรที่นั่นมั่งร้ายแรงแค่ไหนผมก็ไม่รู้
แต่ที่ผมรู้แน่มันร้ายแน่
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดกับตัวของผู้ตาย
แล้วเช็คย้อนหลังเลยว่าก่อนที่จะตายเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปทำธุรกรรมอะไรบางประการหรือไม่อย่างไร
ฟังดูจากตัวของคุณแม่แล้วก็ตัวของพี่ชายเขาเนี่ย
คือล่าสุดวันนี้ทางครอบครัวไปที่สภพื้นที่คือส ภมะขาม ค่ะ ค่ะ ใช่ครับ
ตำรวจบอกอะไรเราบ้างคะ สรุปความคืบหน้า ใช่ค่ะคุณยาย เขา ตำตำรวจตำรวจเขาบอกว่า เขาเขาเขาเขาโทรมาเขาบอกว่า เอ่
ผู้หญิงคนอยู่ในคลิปอะอยากคุยกับญาติคนตาย พร้อมไหม อ่า อ่าค่ะ
ทางเราก็บอกว่าพร้อมกำลังเดินทางไป เดี๋ยวไปไทยไทยรัฐทีวี อ่า
เดี๋ยวจะไปอำเภอมะขาม ให้เขาคอยนะ แล้วเขาก็คอย พอไปแล้วก็ ปุกการนะปุกการหรือเปล่า
เขาเป็นหัวหน้าชุดสืบมั้ง ครับ ไม่เป็นไร ตำรวจ ว่าไงคะอ่า เขาบอกว่าเขาเรียกไปในห้อง
เขาเรียกสามสี่คนเนี่ยเข้าไป เขาบอกว่าตำรวจจะห้ามให้พูดสาม ค่ะ
ห้ามทำอะไรวะผมสามข้อ คือเขามีกฎให้สามข้
ให้กฎผิดกฎ สามข้อ อ้าวมี กฎอะไรอะอยากรู้อะหนึ่ง หนึ่งคือ อันนี้ ใช่ ห้ามใช้อารมณ์ แล้วก็พูด พูดต้องพูดแบบอยู่ในใน ในในวงที่เห็นน้องเขาอะ ห้ามพูดออกนอก ห้าม ใช้วาจาหยาบคาย ห้ามใช้ อารมณ์ สามห้ามออกนอกกรอบ อ่า อ่า โอเค อ่าสอง ใน กรอบ อืม ถามถามนอกเหนือจากนั้น
เขาก็ค้านตำรวจอะ อ่า มีค้านด้วย ยังไงมันวิธีปฏิบัติคือยังไงคะ
ว่าเดี๋ยวจะมีเสียงประทะกันนี้ตำรวจพูดถูก
อันที่สองในเรื่องของให้อยู่ในกรอบเรื่องของประเด็น
ใช่ครับ ครับ ครับที่เราอยากจะรู้ ถูกไหม อันนี้ ตำรวจเขาปรารถนาดี อ่า อ่าค่ะ อ่
คือพวกผมไม่ได้ว่าตำรวจเขาไม่ดีไม่อะไร
มาเข้าใจเข้าใจ ไงนี่ กำลังกำลังอธิบาย ให้ฟังแต่วิธี ปฏิบัติเป็น แบบนี้ใช่ครับ
เขาก็ช่วยพวกเราเต็มที่แหละ เต็มที่แหละแต่นี่ว่าเราอยากให้ลึกหน่อย
แต่มันคืออยากผมอยากให้มันเร็ว
กว่านี้คือน้องผมได้กลับบ้าน
ง เพราะบางทีเครื่องไม้เครื่องมือ ใช่
ถ้าส่วนกลางเขาพร้อม เช็คเบสมือถือรู้แล้วฮะว่า เข้าใจ
ก่อนตายเนี่ยตัวผู้ตายติดต่อใครบ้าง
ติดต่อดูเบสมือถือของตัวในกลุ่มผู้ต้องหาติดต่อใคร อ่า

กองปราบเขาเช็คปปงเขารู้แล้วเงินไปไหน อ่าคือ

ขอครึ่งนาทีสุดท้ายใครจะเป็นคนพูดว่า
หลังจากนี้ครอบครัวจะสู้ยังไงต่อไปเอายังไงกับเรื่องนี้
คุณยาย ครอบครัวก็สู้ถึงที่สุด

พึ่งทนายแล้วก็พึ่งส่วนกลาง

คือยังไงเนี่ยจะหาความจริงแน่
เพราะเราคิดว่าความจริงไม่ได้อยู่แค่จับได้สี่คนนี้

เห็นเขาบอกว่าจะไปร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ใช่ อ่า ให้ดำเนินการสั่งการให้กองปราบปราม
สนับสนุนในพื้นที่เรื่องเครื่องมือต่าง

ทีนี้ไทยรัฐทีวีมารับไปก่อน อ่าอ่า

จะยังคงเป็นคดีใหญ่ในไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็ความสงสัยนี้ก็ย่อมต้องหาคำตอบ
หมดเวลาของรายการขอบคุณครอบครัวที่เดินทางมานะคะ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิก็จะยังมีเรื่องราวเหล่านี้